มาอีกแล้วนะคะหนุ่มเมายาคลุ้มคลั่งอลวาดโวยวายพังสิ่งของในบ้าน
แต่หนุ่มคนนี้ไม่ได้เมายาเสพติดนะคุณ

นี่ขนาดตำรวจกำลังเจรจาเกลี้ยกล่อมคำตอบที่ได้คือ
แล้วเลี้ยงลูกเขาปะล่ะไอ้จุดจุด
จุด โอ้โห สุดท้ายเกลี้ยกล่อมไม่เป็นผลก็ต้องชาร์จจับ

มนตรีทอดผักแว่นอายุยี่สิบสองปี

อารวาสโวยวายอยู่กลางถนน

เราไปคุยที่โรงพักเลยก็แล้วกันในเมื่อคุยตรงนี้
ไม่รู้เรื่องเนี่ยไปสงบสติอารมณ์ก่อน

นั่งดื่มยาดองอยู่กับตัวเธอแล้วก็สามีนี่แหละ

ละวาดมาจากห้องนายมนตรีที่อยู่กับภรรยา

พอเดินออกมาดูอ้าวทะเลาะกับเมีย
แล้วก็พังสิ่งของในอู่เละเทะหมดเลย
เขาท้องอีกแล้วใช่ไหม ใช่คนที่สองกำลังท้องอยู่ห้าเดือน แต่ว่า

ยมีดื่มเหล้ามีทะเลาะไหม
เขาสาเหตุทำไมเขาทะเลาะกันทุกวัน
ก็อารมณ์ร้อน แล้วเมื่อคืนก็ไม่กินเหล้า

เขาโวยวายสงสัยจะเมา

ก็เป็นบ่อยเวลากินเหล้าเยอะแล้ว

พอเขาเริ่มมีปากเสียง

หนูก็โทรหาให้พ่อเขามาดูเขา
แล้วคราวนี้เขาก็โวยวายเหมือนแบบสติแตก
เมาทีไรได้เรื่องทุกทีนี่ภรรยาตั้งท้องอยู่ด้วยนะคะเรื่องนี้ความคืบหน้าจากตำรวจบอกว่านายมนตรีตอนเช้ายังไม่หยุดอารวาส
เลยนะคะ แต่ตรวจหาสารเสพติดแล้วไม่มีสารเสพติด ก็คือเมายาดองอะแต่คงจะต้องเมาหนักมากจริงๆ นี่นี่นี่ คือนายจ้างน่าจะเป็นนายจ้างเมื่อกี้ตบหัวเข้าไปฉาดหนึ่ง เนี่ยเมียนายจ้างก็โมโหแหละตบไปหลาย
ฉาดเลยจริงแล้วนะฮะเหมือนเรียกสติด้วยนะ
เอาเป็นว่าก็เรียกไม่ได้

เขาก็เยอะเหมือนกันนะฮะ ฤทธิ์ยาดองนะครับ ฤทธิ์ยาดองค่ะ